มีเหตุที่ทำให้แตกตื่นกันเลยนะเจ้าหน้าที่
โอ้โหลุกไปที่บ้านหลังหนึ่งที่สุขาพิบาล
เพราะว่าทางมูลที่ปเต็กตึง
อาสาปอเต็กตึงบางเขน
ได้รายงานแล้วก็ได้รับแจ้งเหตุ
ว่าเวลา สิบเก้านาฬิกาได้ยินเสียงระเบิดดัง

ที่หมู่บ้านมันธนาสองซอยร่วมมิตรพัฒนาสุขาพิบาลห้า
เจ้าหน้าที่รุดไปที่เกิดเหตุ
แต่สุดท้ายเหตุการณ์นี้กลายเป็นเหตุ
ยิงแสกหน้าหญิงวัยห้าสิบห้าปีแทนนะครับ
โดยตำรวจโรงพักคณะยาวตำรวจนครบานสอง
ตำรวจกองปราบตำรวจสันติบาลและเจ้าหน้าที่ต่าง
ร่วมกันมากกว่าหนึ่งร้อยนายนะคุณ
เข้าตรวจสอบบ้านหลังหนึ่งในเขตบางเขน

แล้วก็นี่แหละฮะจากอาสาที่เขาแจ้งเหตุกันทางวิทยุทางวร
บอกว่าเกิดเหตุระเบิดดังสนั่นขึ้นที่บ้านหลังนี้
โดยการเข้าไปตรวจสอบตอนแรกเจ้าหน้าที่ก็ต้องระแวดระวังอยู่
แล้วก็ทางเจ้าของบ้านเองก็บอกว่ามีระเบิดปิงปองเกิดขึ้นอะไร
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบแล้วปรากฏว่าไม่พบว่าเป็นเหตุระเบิด
แต่เข้าไปในบ้านซึ่งเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวยกสูง
ใกล้โต๊ะหินอ่อนไปพบศพของนางสาวมานิด
คงวิเศษอายุห้าสิบสี่ปีนอนเสียชีวิต
ใบหน้ามีบาดแผลชะกันเลือดไหลกระจายเต็มพื้น
และเมื่อตรวจสอบบาดแผลพบว่าไม่ได้ถูกแรงระเบิด
แต่เกิดจากกระสุนปืนลูกซองจ่อยิงครับ
สอบสวนนางสสิทรเริงพงพันธ์อายุ สี่สิบห้า ปีพยานในที่เกิดเหตุ
ให้การว่าเธอนั้นเดินทางมากับนางสาวมานิดผู้ตาย
เพื่อจะมาอาบน้ำมนต์สะดอกเคราะห์
โดยมีคนเมื่อสักครู่นี้ที่ถูกตำรวจจับกลุ่มไป
ก็คือนายวิโรธสำรานเกรดอายุห้าสิบปี
เป็นหมอศัยศาสตร์ประกอบพิธีให้
ซึ่งจริงนายวิโรธเป็นเจ้าหน้าที่ สำนักงานเขตสายไหมด้วยนะ
แต่ก็รับหน้าที่เป็นหมอสายเวชศัยศาสตร์ด้วยนะครับ
ก็ประกอบพิธีอาบน้ำมนต์สะดอกเคราะห์ให้ผู้หญิงทั้งสองคน
แต่ในระหว่างที่นางสสิทรซึ่งเป็นพยานเนี่ย
เดินไปเปลี่ยนเสื้อผ้า ผู้ตายก็อยู่กับนายวิโรธสองต่อสอง
จากนั้นคุณสาธิธรก็บอกว่าได้ยินเสียงดังสนั่นเลย
วิ่งออกมาดูก็พบร่างของนางสาวมานิด
เลือดไหลท่วมเสียชีวิตนะครับ
ด้านของนายวิโรธตอนแรกไม่ได้ยอมรับสาภาพเลยนะคุณ
ตอนเจ้าหน้าที่เข้าไปถึงก็บอกว่ามีเหตุ
ระเบิดปิงปองมันระเบิดทำให้ผู้หญิงคนนี้ตาย
แต่สุดท้ายก็ต้องยอมจำนวนยอมรับสาภาพ
ใช้ปืนลูกซองสั้นแบบไทยประดิษฐ์ยิงกรอกปากผู้ตาย
แล้วก็รีบนำปืนไปโยนทิ้งลงในคลอง
ตำรวจตอนนี้ก็ต้องสืบสวนสอบสวนต่อ
เนื่องจากเมียและลูกชายของนายวิโรธหายไปด้วย
และจากการสอบปากคำชาวบ้าน
เมียของนายวิโรธเป็นคนขี้หึง
อาจจะเป็นคนลงมือก่อเหตุ
เพราะโกรธผู้ตายที่มาทำพิธีกับสามีในยามค่ำคืน
ตำรวจอยู่ระหว่างตามตัวเมียของนายวิโรธมาสอบสวนด้วยนะครับ
ส่วนผู้ตายเองนะครับก็มีข่าวออกมาเหมือนกันว่า
ผู้ตายก็คือนางสาวมานิดเนี่ย
จริงก็เป็นร่างทรงด้วยเหมือนกัน
เหตุนี้จะเป็นอย่างไรตำรวจต้องสอบสวนต่อนะครับ